แนะนำที่เที่ยวที่โคราชเผื่อใครอยากจะไปท่องเที่ยวในวันหยุดนี้นะคะ
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้บอกเลยว่าธรรมชาติดีอากาศก็ดีดีวิวก็สวยสวยละค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชมไปที่สวนลุงน้อยบ้านสุขสมบูรณ์นะคะ
อยู่ที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานี่เอง
ที่สวนลุงน้อยตอนนี้นะมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์กำลังเบ่งบานสะพรั่งสวยงามทีเดียว
ก็เลยทำให้บรรดาคนที่ชื่นชอบดอกไม้รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย
หลั่งไหลกันไปเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสายมันดีไปหมดเลยคุณผู้ชม
วิวก็ดี อากาศก็ดี ฟินมาก
และถามว่าพื้นที่เนี่ยเยอะขนาดไหน
เฮ้ยแปดไร่เลยเหรอคุณผู้ชมไปยืนถ่ายมุมไหนก็สวยอะ
จากดอกไม้สวยแล้วยังมีผักสดปลอดสารพิษจากสวนด้วยนะ
ใครรักสุขภาพเนี่ยซื้อทานกันได้สบายใจเลยนะคะ
จะทานที่นู่นก็ได้หรือว่าจะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้เหมือนกัน ยอดเลย

ใช่เขามีค่าบัตรในการเข้าชมสวนเพียงแค่ยี่สิบบาท

คืออย่างนี้นะคนที่ไปที่โคราชช่วงนี้เนี่ย
เขาจะได้พวกพืชผักผลไม้กลับมาเพียบ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันเริ่มออกดอกออกผลแล้ว

ไหมคะคุณชนะ ไหนล่ะคะมาฝากเราไหมคะ ได้มาฮะ
มาฝากคนอื่นกินเองหมดแล้วครับ ก็อย่างเงี้ยทุกทีเลยนะ
แต่ถ้าใครนะพึ่งคุณชนะไม่ได้หวังไม่ได้เดี๋ยวเราไปกันเองดีกว่า
ไปกันที่สวนลุงน้อยบ้านสุขสมบูรณ์ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ฟี่กับดอกไม้สวยไปดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็ไปซื้อผักผลไม้ปลอดสารพิษด้วย
จะบอกว่าแม่ผมเพิ่งไปไปทำบุญกันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละไม่ได้ไปกับผมนะเขาไปกับแยกของกลุ่มเขาแล้วเขาก็ได้พวกพืชผักผลไม้อะไรเนี่ยมาเพียบเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะ